็อกแด๊กอยู่นิ่งก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวถึงคิวฉีดวัคซีนจะเรียก
อยู่ตรงนี้อย่าสนเดี๋ยวพยากรอากาศสักครู่นะจ๊ะ
สวัสดีนะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
คุณผู้ชมเรื่องฮอตมีหลายเรื่องเหมือนกับสภาพอากาศ
เช่นเดียวกันตรวจสอบกันหน่อยนะคะจะได้เตรียมพร้อมรับมือ
เห็นชัดเจนเลยนะคะแฟนรายการจะรู้กันอยู่แล้วว่า
ถ้าไม่มีเมฆปกคลุมประเทศไทยในแผนที่เนี่ยก็คืออากาศร้อน
ช่วงนี้อากาศจะเป็นลักษณะแบบนี้ไปสักสองสามวันนะคะ
แล้วเดี๋ยวช่วงสักปลายปลายสัปดาห์นับตั้งแต่วันที่ห้า หก เจ็ดเป็นต้นไปเนี่ย
ฝนจะเริ่มลงมาโดยเฉพาะภาคใต้นะคะ
ขณะเดียวกันอยากจะให้ดูพายุลูกหนึ่งฉอยหวั่นนะคะ
อยู่แถวแถวฟิลิปปินส์ด้านนู้นเลยค่ะคุณผู้ชมลูกใหญ่พอสมควร
แต่ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะไม่ได้มีผลกระทบต่อประเทศไทยนะคะ
แต่ขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมสิ่งที่มีผลกระทบนั่นก็คือ
ลมนะคะลมและความร้อนลมตอนนี้เป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
กำลังอ่อนกำลังเบานะคะจึงทำให้ฝนเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นไปทางตอนบน
แต่อากาศประเทศไทยเนี่ยร้อนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วพอไม่มีลมไปเกี่ยวข้อง
พอไม่มีอากาศหนาวมาเสริมทัพก็เลยทำให้ร้อนจัดร้อนจี
โดยเฉพาะกลางวันเห็นแบบนี้แดงเข้มนะคะคุณผู้ชม
ไม่อยากจะออกจากบ้านเลยสักทีเดียวนะคะแต่ถ้าฝนจะตกล่ะคะ
ตกที่ไหนกี่โมงบ้างดูจากโมเดลนี้นะคะ
เช้าเช้าแบบนี้ส่วนใหญ่ยังคงมีฝนปกคลุมบริเวณภาคใต้นะคะ
โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอันดามันตกหนักมากหน่อยนะคะ
แถบแถบสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อื่นก็จะมีตามแนวชายเขา
แถบตะวันตกของประเทศไทยภาคตะวันออกเล็กน้อยนะคะ
รวมไปถึงคลื่นทางอันดามันก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
คุณผู้ชมคะช่วงแบบนี้โควิดระบาด
หลายคนได้รับผลกระทบไปดูกันหน่อยนะคะ
ที่อุทัยธานีหนุ่มคนนี้เขาได้รับผลกระทบอย่างไร
และแก้ปัญหาแบบไหนหนุ่มคนนี้เขาบอกว่า
เขารับจ้างปีนต้นตานค่ะชื่อนายจิรพันธ์บัวเกลี้ยงนะคะ
เดิมเนี่ยเป็นคนงานก่อสร้างแต่ช่วงนี้โควิดระบาด
ไม่มีงานให้ทำก็เลยมารับจ้างปีนต้นตาล
ต้นนึงเนี่ยได้ค่าแรงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ขยันมากทีเดียวค่ะวันหนึ่งปีนได้หกถึงเจ็ดต้น
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเขาเคยทำสถิติได้ถึงสิบห้าต้นต่อวัน
บวกลบคูณหารแล้วได้ค่าแรงถึง สองพัน บาทเลยทีเดียว
นี่ยังไม่รวมการรับจ้างเฉาะตานให้กับแม่ค้าด้วย
ก็จะได้รายได้เพิ่มขึ้นไปอีกนะคะอากาศร้อนแบบนี้ได้ตาล
เย็นเย็นทานเนี่ยก็ชื่นใจทีเดียวส่วนที่จังหวัดตราดค่ะ
คุณผู้ชมชาวบ้านไปพบฝูงช้างขนาดใหญ่ทั้งหมดยี่สิบสามตัว
เป็นช้างป่าแล้วค่ะยกฝูงกันมาแบบนี้
มากินผลไม้แล้วก็มาบุกรุกสวนยางพาราของชาวบ้านที่อำเภอบ่อไร่
เจ้าหน้าที่น้ำตกอุทยานคลองแก้วและกู้ภัยก็เลยช่วยกันติดตามและผลักดันช้างทั้งฝูงให้กลับเข้าป่าไปนะคะ
เพราะเกรงว่าอาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อชาวบ้านที่ออกมากรีดยางในยามค่ำคืนกันด้วย
คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้นะคะอาจจะมีโรคระบาดทั้งคนและสัตว์ค่ะ
สิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของการดูแลสุขภาพการฉีดวัคซีนก็ช่วยป้องกันโรคได้นะคะ
รวมถึงติดตามสภาพอากาศเราจะได้รับมือได้อย่างทันท่วงทีค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนนะคะไปเชียร์เจ้าดุ๊กดิ๊กฉีดยาก่อนละกัน